การเมืองร้อนมาเสิร์ฟถึงที่แล้วนะคะ
วันที่เจ็ดธันวาคมนี้เขาบอกว่าจะมีการ
นัดหารือกันแม่น้ำห้าสาย
และจะเชิญพักการเมืองต่างมาหารือร่วมกันนะคะ
ทีนี้ภาคการเมืองเขาสงสัยว่า

เรื่องของการปลดล็อกพักการเมืองหรือเปล่า
เรื่องของการเลื่อนการเลือกตั้งหรือเปล่านะคะ
ทีนี้มีความเห็นจากฝากฝั่งการเมืองนะคะ

คุณอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

ตอนนี้ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ปลดล็อกทางการเมือง
เพราะประเทศกำลังจะมีการประกาศใช้พรบประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอเพราะฉะนั้น
ทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้
เพื่อความเชื่อมั่นของประเทศก็คือ
เดินหน้าตามปฏิทินเดินหน้าตามรถแมพ
ส่วนกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเรื่องของสถานะทางการเมือง

แต่เอาล่ะก่อนหน้านี้ท่านมีความชัดเจนออกมานิดหนึ่ง
บอกว่าผมสนใจงานด้านการเมือง
คุณอภิษฎบอกว่าตอนนี้ณจนถึงวินาทีนี้
พลเอกประยุทธ์ควรแสดงจุดยืนความชัดเจน
ในงานทางด้านการเมืองได้แล้วนะคะ

ท่านตัดสินใจหรือยังท่านตัดสินใจหรือยัง
ท่านก็ยังโบกมือบ๊ายบายอยู่
บ๊ายบายสื่อหมายถึงไม่ตอบนะ
ไม่ได้บ๊ายบายเรื่องการเมืองแต่ว่าไม่ตอบสื่อ
นึกว่าบ๊ายบายจะไม่เล่นการเมืองแล้ว

นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
สื่อไปถามสองคำถามคือ
หนึ่ง จะลาออกหรือยัง
เพราะว่าวันที่เจ็ดเขาจะมีการประชุมแม่น้ำห้าสายแล้ว
ลาออกจากตำแหน่งในรัฐบาลคอสชหรือยัง
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้นะบอกว่า
เดี๋ยวต้องรอทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลาและจังหวะที่เหมาะสม
อีกคำถามที่สื่อไปถามคุณอุตมะก็คือ
กรณีนโยบายพักเนี่ยเฮ้ยมันมองว่ามันคล้ายกับ
นโยบายของรัฐบาลชุดนี้ด้วย ของบัตรสวัสดิ
ของบัตรสวัสดิการแห่งราศน์ใช่โดยเฉพาะประเด็นนี้นะคะ
ประชาชนนะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชน ไม่ว่าจะทำโดยรัฐบาลหรือในเมื่อก่อนนี้โครงการที่มีประโยชน์ทำโดยรัฐบาล เป็นประโยชน์กับประชาชนนะ
ที่ทำตอนนี้เป็นไหมนะครับผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของคนที่อาสาเข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ว่าพิจารณาว่าสิ่งไหนล่ะที่เป็นประโยชน์
มาดูความคิดเห็นอีกหนึ่งคนนะคะคุณนิกรจำนง
ผู้อำนวยการภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
คือพักชาติไทยพักชาติไทยพัฒนา

ที่เป็นการกังวลแล้วก็เป็นข้อกังวลกันก็คือเรื่องของการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปเนี่ยคุณนิกรบอกว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าไปดูจากองค์ประกอบต่างๆยังเชื่อว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสอง ที่จะถึงนี้นะคะ ครับ
แต่ที่ตัดสินใจไม่เข้าร่วมอย่างแน่นอน
คงไม่ต้องเดานะคะ พรรคไทยรักษาชาติ ทสช ค่ะ
ป๋อมก็คือร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพักบอกว่า
คือเรื่องของการเรียกประชุมแม่น้ำห้าสายในวันที่เจ็ดธันวาคม
ก็เป็นเพียงพิธีกรรมและเป็นเพียงที่ประชุม
คือก็อาจจะไม่รับฟังเสียงสะท้อนของพักการเมืองเท่าไหร่นัก
และหากวันนั้นใช่และหากวันนั้นมีผลสรุปว่าให้เลื่อนเลือกตั้ง
อันนี้คอสชต้องชี้แจงและทำความเข้าใจกับประชาชนให้ได้นะ

สุดท้ายค่ะอีกหนึ่งคนค่ะนายพุทธิพงศ์ปุณกันปฏิบัติหน้าที่
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
คือการยุติความขัดแย้งและความไม่สงบในสังคม
การวางรากฐานเพื่อปฏิรูปประเทศ
และจัดการเลือกตั้งเพื่อสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ
อยากให้ประชาชนทำความเข้าใจ
และก็เตรียมตัวเตรียมใจออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะคะ ครับ